บัดนี้ครบองค์ประชุมแล้ว ผมขอเปิดประชุมครับ
ขออนุญาตไปตามระเบียบวาระ ระเบียบวาระที่หนึ่ง
กระทู้ถามไม่มี ระเบียบวาระที่สอง
เรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุม ไม่มี
ระเบียบวาระที่สาม รับรองรายงานการประชุมไม่มีครับ
ระเบียบวาระที่สี่เรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว ไม่มี
ต่อไป เป็นการพิจารณาเรื่องด่วน
คือลงมติยัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
โดยนายชลน่านศรีแก้วกับคณะ เป็นผู้เสนอจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน
ขออนุญาตเรียงลำดับกระบวนการลงมติ
เพื่อสมาชิกรับทราบ และเป็นแนวปฏิบัติ

รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดวรรคสี่
กำหนดให้มติไม่ไว้วางใจ
ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร
เมื่อมีสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรทั้งหมด

จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
องค์ประชุมในการลงมติ
จะต้องมีไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
คือสองร้อยสามสิบเก้าคน
ดังนั้น มติไม่ไว้วางใจ
จะต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง
คือต้องมีจำนวนมากกว่า สองร้อยสามสิบเก้า คน
กล่าวคือตั้งแต่สองร้อยสี่สิบคนขึ้นไปนะครับ

การลงมติจะเป็นไปตามลำดับรัฐมนตรี

ไม่ไว้วางใจเป็นรายบุคคล
ตามที่ปรากฏในยติ
โดยเริ่มจากลำดับที่หนึ่ง

จนถึงลำดับสุดท้ายลำดับที่สิบเอ็ด

จะให้สมาชิกแสดงตน
เพื่อตรวจสอบองค์ประชุมก่อนลงมติ

ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการถามมติที่ประชุม
โดยคำถามจะถือตามยัตติเป็นหลัก

คำถามจะเริ่มต้นด้วย
ไม่ไว้วางใจตามยติ

สมาชิกท่านใดเห็นควรไม่ไว้วางใจ

สมาชิกท่านใดเห็นควรไว้วางใจ

สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียง

เมื่อสมาชิกได้ลงมติเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ประธานจะประกาศผลการออกเสียงลงคะแนนให้ทราบว่า
มติไม่ไว้วางใจ มีคะแนนจำนวนเท่าใด
มติไว้วางใจ มีคะแนนจำนวนเท่าใด
หากมติไม่ไว้วางใจ
มีคะแนนเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร
ถือว่าที่ประชุมมีมติไว้วางใจ
หรือหากมติไม่ไว้วางใจ
มีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร
ถือว่าที่ประชุมมีมติไม่ไว้วางใจ
ประการที่ห้า ก่อนประธานสั่งปิดการนับคะแนน
สมาชิกที่เข้ามาในที่ประชุมระหว่างการออกเสียงลงคะแนน
สามารถออกเสียงลงคะแนนได้

ในกรณีสมาชิกท่านใด กดปุ่มผิดพลาด
ถ้าประธานยังไม่สั่งปิดการนับคะแนน
สมาชิกสามารถแก้ไขการลงคะแนนได้
แต่เมื่อประธานได้สั่งปิดการนับคะแนนแล้ว
สมาชิกไม่สามารถแก้ไขการลงคะแนนของตนเองได้
ประการที่หก เมื่อประธานสั่งปิดการนับคะแนน
หากสมาชิกท่านใด ที่มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนไม่ทัน
สมาชิกไม่มีสิทธิที่จะลงคะแนน
สมาชิกมีสิทธิ์เพียงให้ลงบันทึก
การลงคะแนนของตนไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น
จึงขอเรียนแนวปฏิบัติเพื่อรับทราบทั่วกันนะครับ
ต่อไปจะขอให้ที่ประชุม ลงมติไม่ว่าจะไม่ไว้วางใจ
หรือไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลโดยเริ่มจาก
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

สอง ครับผม ท่านประธานครับ ขออนุญาต แทรกคิวครับท่าน
ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรบัญชีรายชื่อ
ขออนุญาตท่านประธานในช่วงที่ท่านควบคุมการประชุม
มีสมาชิกบางคนเอาดอกไม้จันทร์มาทำไมครับ

ความเรียบร้อยด้วยครับผมว่า สภาเรามีเกียรติครับ
ท่านประธานครับขอบคุณครับ สมาชิกอันนี้ก็ ถือว่าเป็น
พฤติกรรมของแต่ละท่านนะครับ บางเรื่องก็เข้าไปคุมไม่ได้
ถ้าปฏิบัติผิดข้อบังคับประธานก็คุมได้
แต่คุมมารยาทจริยธรรมบางทีก็ยากครับ
ลำดับที่สองนะครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ลำดับที่สามนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลำดับที่สี่
พลเอกประวิตรวงสุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี
ลำดับที่ห้า พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลำดับที่หก
นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ลำดับที่เจ็ดนายชัยวุฒิธนาคมานุสร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ลำดับที่แปด นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ ลำดับที่เก้า
นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ลำดับที่สิบ นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ลำดับที่สิบเอ็ดนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
อันนี้จะเป็นลำดับต่อไปนะครับ ท่านสมาชิกข้องใจอะไรอนุญาตครับ
เชิญท่านนิยมเวชกรรมาครับเชิญ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย
ขออนุญาตหาลือท่านประธานเพื่อความเข้าใจในการลงมติครับท่านประธาน
เนื่องจากพวกผมเนี่ยเป็นพวกหนุ่มน้อย
เนื่องจากการลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
นี้มีจำนวนมาก ผมขอความกรุณาท่านประธานลงช้าช้า
เพื่อกันผิดพลาดเพื่อคนหลายคนอ้างว่าลงไม่ทันบ้างอะไรบ้าง
ผมขอความลงช้าเพื่อให้มันทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ท่านท่านที่รับกล้วยมาทั้งหลายนี่จะได้ไม่ผิดพลาดท่านประธาน
ก็ขอให้ท่านลงช้าช้าหน่อยกดทีละอันละอันละอัน
ผมเคยผิดพลาดมาแล้วครับท่านประธานครับขออนุญาตขอบพระคุณมากครับท่านประธาน

สมาชิก ผมขออนุญาตไปเริ่มลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ
ลำดับที่หนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จะถามมติที่ประชุมว่า จะไม่ไว้วางใจหรือไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก่อนลงมติ ขอตรวจสอบองค์ประชุมตามข้อบังคับ สมาชิกกรุณาแสดงตนครับ
สมาชิก กดบัตรแสดงตนนะครับ

จำนวนผู้เข้าประชุมที่แสดงตนขณะนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ครบองค์ประชุมครับ
ขอถามมติที่ประชุมว่า สมาชิกท่านใด เห็นควรไม่ไว้วางใจ
คือเห็นด้วยกับญัตติ โปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใด เห็นควรไว้วางใจ
คือไม่เห็นด้วยกับยติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียง โปรดกดปุ่มงดออกเสียง

ท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมอนุทินชาญวีรกูล สี่หกสามครับ
ขอแสดงตนครับเมื่อกี้ไม่ไม่กดไม่เข้าครับ
ท่านครับเลยไปแล้วครับ ตอนนี้ลงมติครับ
ขอถามอีกครั้งนะครับ สมาชิกท่านใดเห็นควรไม่ไว้วางใจ
คือเห็นด้วยกับยัตติโปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใด เห็นควรไว้วางใจ
คือไม่เห็นด้วยกับยัตติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียง

ท่านประธานครับ สองเจ็ดสาม กลัวสับสนครับ
ผมไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่จำเป็นต้องแสดงความเห็นนะครับ
ไม่ตำแหน่งไปความเห็นคนหัวกดปุ่ม
ครับจะเป็นความผิดนะครับ

ถ้าพร้อม ปิดการลงมติ
จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งนะครับ

เห็นด้วย ตามมติ สองร้อยหก บวกหนึ่ง สองร้อยเจ็ดนะครับ

ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มี

มติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชานายมตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร
จึงถือว่ามติที่ประชุมมีมติ ไว้วางใจครับ

กรณีคุณมงคลกิจนั้นปรากฏว่ากดบัตรด้วยครับ

หักไปหนึ่งของคุณมงคลกิจนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยรวบรวมตัวเลขให้อีกครั้งครับ

ท่านประธานครับตกลงตกลงผมตกลงผมโหวตอะไรกันแน่ครับ
ผมผมผมผมผมโหวตไม่ไว้วางใจนะครับ
เพียงแต่ว่าคะแนนนี้ตกลงตกลงคะแนนนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ครับท่านชวนครับ

จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คน
เห็นด้วยคือไม่ไว้วางใจ

ไม่เห็นด้วยคือไว้วางใจ

งดออกเสียง เก้า คน
ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีครับ
ดังนั้นมติที่ประชุม
ตามที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่ามติที่ประชุม

ไม่เกินครึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

เมื่อกี้ท่านประธานขานผู้กดบัตร สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ
จริงต้องสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับท่านประธานครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าเดิมทีเดียว
ท่านประธานขาน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ผมขอทัก

ลำดับที่สองนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์

ขอที่ประชุมได้กรุณาแสดงตนเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมครับ

จำนวนผู้เข้าประชุมที่แสดงตนขณะนี้
คนครับครบองค์ประชุมครับ
ขอถามมติเป็นลำดับที่สอง

ว่า สมาชิกท่านใด เห็นควรไม่ไว้วางใจ
คือเห็นด้วยกับญัตติ โปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใด เห็นควรไว้วางใจ
คือไม่เห็นด้วยกับยติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียง

จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เห็นด้วย คือไม่ไว้วางใจ สองร้อยเจ็ด คน
ไม่เห็นด้วยคือไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน งดออกเสียง ยี่สิบสาม คน

เป็นอันว่ามติ ไม่ไว้วางใจนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มีคะแนนเสียง ไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
จึงถือว่ามติที่ประชุมมีมติไว้วางใจครับ
ต่อไปลำดับที่สาม นายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก่อนถามมติที่ประชุม ขอเชิญสมาชิกแสดงตนเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมครับ
ท่านสมาชิกพร้อมนะครับ ปิดการแสดงตนครับ
จำนวนผู้เข้าประชุมที่แสดงตนขณะนี้ สี่ร้อยหกสิบเก้า คน ครบองค์ประชุมครับ
ขอถามมติที่ประชุม นายอนุทินชาญวีรกูลลำดับที่สามว่า
ผู้ใด สมาชิกท่านใดเห็นควรไม่ไว้วางใจ คือเห็นด้วยกับญัตติ โปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรไว้วางใจ คือไม่เห็นด้วยกับย
ติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียง โปรดกดปุ่มงดออกเสียง ขอเชิญลงมติครับ
ท่านสมาชิกพร้อมนะครับ พร้อมปิดการลงมติครับ
จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน
เห็นด้วยคือไม่ไว้วางใจ สองร้อยห้า คน
ไม่เห็นด้วยคือไว้วางใจ สองร้อยหกสิบสี่ คน
ดออกเสียงสามคน ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีครับ

ไม่ไว้วางใจนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีคะแนนเสียง
ไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร จึงถือว่าที่ประชุมมีมติ

พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี
ก่อนลงมติขอเชิญท่านสมาชิกแสดงตนเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมครับ
ท่านสมาชิกพร้อมนะครับ ปิดการแสดงตนครับ
มติที่ประชุมว่า สมาชิกท่านใด เห็นควรไม่ไว้วางใจ

โปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียง

หกสิบแปด คน งดออกเสียง สิบเอ็ด คน ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีครับ
เป็นอันว่า มติไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
มีคะแนนเสียง ไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร จึงถือว่าที่ประชุมมีมติไว้วางใจครับ
ลำดับต่อไป ลำดับที่ห้า พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก่อนลงมติ สมาชิกกรุณาแสดงตนตรวจสอบองค์ประชุมครับ
ท่านสมาชิกพร้อมนะครับ ปิดการแสดงตนครับ
จำนวนผู้เข้าประชุมที่แสดงตนขณะนี้ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนครับ
ครบองค์ประชุมครับ ขอถามมติที่ประชุมว่า
สมาชิกท่านใด เห็นควรไม่
ไว้วางใจ คือเห็นด้วยกับญัตติ โปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใด เห็นควรไว้วางใจคือไม่เห็นด้วยกับญัตติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียงครับ

ท่านประธานครับขอเรียนปรึกษาครับท่านประธาน
จำนวนผู้เข้าร่วมประชุม สี่ร้อยหกสิบสี่ คน ขาดไป สาม คน
จะถือว่าจะมีคนกัด กดบัตร แทนกันหรือไม่ครับท่านประธานลองพิจารณาครับท่านประธาน
สมาชิกพร้อมไหมครับ พร้อมปิดการลงมติครับ
จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน เห็นด้วยคือไม่ไว้วางใจ สองร้อยสิบสอง คน
ไม่เห็นด้วยคือไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบห้า คน งดออกเสียง สิบสาม คน ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มี
เป็นอันว่ามติไม่ไว้วางใจพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มีคะแนนเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัษฎร จึงถือว่าที่ประชุมมีมติไว้วางใจครับ
ลำดับต่อไปลำดับที่หก นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก่อนลงมติขอเชิญสมาชิกแสดงตนตรวจสอบองค์ประชุมครับ
เห็นควรไม่ไว้วางใจ คือเห็นด้วยกับญัตติโปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใด เห็นควรไว้วางใจ คือไม่เห็นด้วยกับญัตติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียง

ท่านสมาชิก

จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน
เห็นด้วยคือไม่ไว้วางใจ สองร้อยห้า คน

คือไว้วางใจ สองร้อยหกสิบสอง คน งดออกเสียง ห้า คน ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มี
เป็นอันว่ามติไม่ไว้วางใจนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
มีคะแนนเสียง ไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร จึงถือว่าที่ประชุมมีมติไว้วางใจครับ
ลำดับต่อไปลำดับที่เจ็ด นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก่อนลงมติขอเชิญสมาชิกแสดงตน

สวัสดีครับ
มาชิกพร้อมนะครับ ปิดการแสดงตนครับ
จำนวนผู้เข้าประชุมที่แสดงตนขณะนี้ สี่ร้อยหกสิบหก คนครับ

สมาชิกท่านใดเห็นควรไม่ไว้วางใจ
คือเห็นด้วยกับญัตติ โปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรไว้วางใจ
คือไม่เห็นด้วยกับยติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียง

พร้อมปิดการลงมติครับ
จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน
เห็นด้วยคือไม่ไว้วางใจ สองร้อยห้า คน
ไม่เห็นด้วยคือไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบเก้า คน

เป็นอันว่ามติไม่ไว้วางใจ
นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

ไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร
จึงถือว่าที่ประชุมมีมติไว้วางใจครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ขอเชิญสมาชิกแสดงตนเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมครับ

จำนวนผู้เข้าประชุมที่แสดงตนขณะนี้ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนครบองค์ประชุมครับ
ขอถามมติที่ประชุมว่า
สมาชิกท่านใด เห็นควรไม่ไว้วางใจ

โปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใด เห็นควรไว้วางใจ

โปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียง

จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน
เห็นด้วยคือไม่ไว้วางใจ

คือไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบสี่ คน
งดออกเสียงสิบเจ็ดคน
ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มี

มติ ไม่ไว้วางใจในจุติไกรฤกษ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มีคะแนนเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร
จึงถือว่าที่ประชุมมีมติไว้วางใจครับ
ลำดับต่อไปลำดับที่เก้า

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

ท่านสมาชิกพร้อมนะครับ ปิดการแสดงตนครับ จำนวนผู้

ขอถามมติที่ประชุมว่า
สมาชิกท่านใดเห็นควรไม่ไว้วางใจคือเห็นด้วยกับญัตติ

สมาชิกท่านใดเห็นควรไว้วางใจ คือไม่เห็นด้วยกับญัตติ

สมาชิกไทยเห็นควรงดออกเสียง

ท่านสมาชิกพร้อมนะ
ครับ

จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
เห็นด้วยคือไม่ไว้วางใจ
คน ไม่เห็นด้วยคือไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบเก้า คน งดออกเสียง สิบแปด คน ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มี
เป็นอันว่า มติไม่ไว้วางใจในสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
มีคะแนนเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
จึงถือว่าที่ประชุมมีมติไว้วางใจครับ ลำดับต่อไปลำดับที่สิบ นายนิพนธ์
บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอเชิญท่านสมาชิกแสดงตนก่อนลงมติ

จำนวนผู้เข้าประชุมที่แสดงตนขณะนี้ สี่ร้อยหกสิบหก คน ครบองค์ประชุมครับ
ขอถามมติที่ประชุมว่า สมาชิกท่านใดเห็นควรไม่ไว้วางใจ
คือเห็นด้วยกับยติโปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรไว้วางใจ คือไม่เห็นด้วยกับญัตติ
โปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียง

เป็นอันว่ามติไม่ไว้วางใจ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

จึงถือว่าที่ประชุมมีมติ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

จำนวนผู้เข้าประชุมที่แสดงตน
ขณะนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนครบองค์ประชุมครับ
ขอถามมติที่ประชุมว่า
สมาชิกท่านใด เห็นควรไม่ไว้วางใจ
คือเห็นด้วยกับญัตติ โปรดกดปุ่มเห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรไว้วางใจ
คือไม่เห็นด้วยกับยติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียง
โปรดกดปุ่มงดออกเสียง

จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
เห็นด้วยคือไม่ไว้วางใจ สองร้อยแปด คน
ไม่เห็นด้วยคือไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบสาม คน
งดออกเสียง ยี่สิบ คน
ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีครับ
เป็นอันว่ามติไม่ไว้วางใจนายสุชาติชมกลิ่น

มีคะแนนเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่ง

เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร
จึงถือว่ามติที่ประชุมมีมติ

ระเบียบวาระที่ห้า เรื่องที่ค้างพิจารณา ไม่มีครับ
ระเบียบวาระที่หก เรื่องที่เสนอใหม่ไม่มีครับ
ระเบียบวาระที่เจ็ดเรื่องอื่นๆไม่มีครับ